ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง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

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการที่จะได้อยู่กับลูกมันยากเย็นอะไรขนาดนี้พี่พัชรี
ถึงว่าสิทำไมมันยากจัง

สู้ชดเชยความผิด

มันเป็นโอกาสของคนจนที่จะได้สู้
ชื่อพัชรี นามสกุลธรรมชัย
อายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นคนจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมาทำงานที่กรุงเทพ
ทำงานเป็นพนักงานนวดค่ะ
ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ

เขาพิการทางการเคลื่อนไหว
แต่สองปีหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลย
มันเป็นที่ส่วนของสมอง

เป้าหมายของเรากลับไปอยู่กับลูกให้ได้

พี่กลัวไหมเกิดพี่ตายก่อนแล้วทำไง?

ตลอดมาเหมือนโกหกลูก

ตอนมานะคะแรกเห็นแล้วบอก

พี่พัชรีเนี่ยก็มีชีวิตเรื่องราวที่หนักอึ้งนะคุณป่าเนอะ
หน้าอมทุกข์มาเลยแทบจะไม่ยิ้ม
ขึ้นมานี่ร้องไห้มาเลยนะผมจำได้วันแรกที่ขึ้นมา
สามวันที่อยู่ด้วยกันมา
ได้เห็นพลังนักสู้ของเขาในตัวของพี่พัชรีค่ะคุณผู้ชม
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณพัชรี ร้อง
ได้ครับ
ตั้งแต่เทปแรกมาจนถึงเทปนี้เปลี่ยนไปเลยค่ะเป็นคนละคน

วันนี้มาดูความเปลี่ยนแปลงกันต่อค่ะว่า
ผู้หญิงที่ชื่อว่าพัชรีเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้างค่ะ
ครับมาพบกับเธอเลยนะครับคุณพัชรีแม่ผู้ส่งความรักผ่านระยะทางกว่าห้าร้อยกิโล

น้อยคนนะฮะที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาสวัสดีกันถึงสี่ครั้งสี่วันทีเดียว
คุณพัชรีนี่ก็กลายเป็นเหมือนญาติสนิทมิสหายกันไปแล้ว

กับลูกสาวสุดที่รักนะครับ
น้องตานนั่นเองนะฮะสวัสดีนะครับ มีกันและกัน ครับ

พี่พัชรีวันแรกนะคะที่เป๊กเห็นพี่อะเนอะ

แทบจะเรียกว่าสิ้นหวังก็ได้คุณผู้ชม

ความอดทนของแม่คนหนึ่งที่พร้อมจะสู้เพื่อลูก
สู้ขนาดนี้เอาแรงมาจากไหน

ชดเชยความผิด

มันเป็นโอกาสของคนจนที่จะได้สู้

ที่เขามีตังค์ก็ยังไม่แก่ได้

มันบาดใจมันเป็นสิ่งที่เห็นแล้ว

พี่แสดงพลังและศักยภาพ
แข็งแกร่งออกมาได้แบบเต็มที่มาก

ว่าจะเป็นคนดีเป็นคนนักสู้
เป็นคนเราเลือกทำได้นะครับ

มีโอกาสมาเราก็เลยอยากสู้
เพราะว่าดูการสู้ของคุณพัชรีแล้ว

เสี่ยงมากตั้งแต่เพลงที่หก

ตอนนั้นทำใจไว้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันมีโอกาสเราอยากได้มากกว่านั้น

แล้วก็สำเร็จได้หนึ่งแสนจริง

จะเสียแล้วก็ต้องสู้แล้วก็สำเร็จ

หรือว่าจากการทำงานของคุณพัชรีเนี่ย

แล้ววางแผนยังไงกับชีวิตต่อไป

หาอาชีพทำที่ได้อยู่บ้านได้เลี้ยงลูกเอง

ถ้าสมมุติว่าหมดหนี้
พร้อมกับเงินจำนวนนึง

อยู่ก็อยู่ที่สามแสนกว่านี่แหละ

สามแสนห้าประมาณนั้น

เอาล่ะตอนนี้มีแล้วในทุนเนี่ย

ถ้าต้องการล้างหนี้ให้หมดเลยนะ

เพลงที่เก้า ห้าแสนเนี่ยเหลือเหลือเหลือ แม่
พูดเหมือนแบบมันสบายนะ
เพลงละเจ็ด แปด เก้าอีกสามเพลง
หรือกว่านั้นโอ้โหล้านหนึ่งนี่จุดพลุกันเลย
สิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ใช่ละครนี่คือเรื่องจริง
ชีวิตของพี่พัชรีบทสรุปเป็นยังไงไม่รู้
แต่ทั้งหมดนี้พี่ดีที่สุดในสายตาพวกเราทั้งหมดค่ะ

ต้องรอบครอบเพราะว่าเงินมันเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวทุกเพลง
ตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งแสนบาท
เพลงต่อไปนี้คือเพลงที่คุณพัชรีบอกกับเรา
เอาไว้ว่าอยากจะได้ถึงเพลงนี้
เพราะมันมีมูลค่าสองแสนบาท
ทุกอย่างเหมือนเดิมถ้าจะหยุดก็รับหนึ่งแสนบาท
ถ้าผิดครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าได้มันได้อีกหนึ่งแสน
ก็ให้มีสติดีตั้งใจดี

กำลังกรำศึกหนักใหญ่หลวงมาก
ปานต้องให้กำลังใจคุณแม่หน่อย

จะให้กำลังใจแม่

พร้อมหรือยัง พร้อมค่ะ พร้อมครับเพลงที่เจ็ด
มูลค่าสองแสนบาทอินโทรเพลงที่เจ็ด มาเลยครับ
ดุดเสียงแห่งสวรรค์หรือว่าเสียงทิพย์ก็ไม่ปานเพราะนี่คือเสียงมูลค่าสองแสนบาทค่ะ
เป็นยังไงครับเพลงนี้ ก็ยากอยู่เนอะ ยากไหม ยากเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงนาน
แต่ว่าเพลงนี้เคยร้องไหม เพลงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ เคยร้อง แปดสิบ
ลักษณะใกล้เคียงกับเพลงที่หกที่ผ่านมาคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
มีลุ้นพี่พัชรี ชีวิตมันยากไหม
ยากแต่ก็ต้องสู้ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่เจ็ด เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาท
คุณพัชรีครับคุณจะสู้ หรือจะหยุดครับ

สู้ หรือจะ หยุด
สู้ค่ะ สู้
ตัดสินใจสู้นะครับตอนนี้ จะไปเดี่ยวหรือจะเอาตัวช่วยไปด้วย
จาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power จะใช้หรือไม่ใช้

สู้แล้วก็

นี่เลย เดินบนเส้นเชือกแล้วครับ
ไม่มีสลิงไม่มีอะไรรับทั้งสิ้น
พี่พัชรีคะ เราเจอกันที่นี่สามครั้ง
แต่หนูอยากจะพูดคำนี้ได้อย่างเต็มใจและเต็มปากว่า
หนูรักพี่นะคะขอให้พี่โชคดีค่ะ
คุณพัชรีก็คงเป็นที่รักของคนทั่วประเทศนะครับตอนนี้
คุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะรักเธอ
เอาใจช่วยเธอให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้นะครับ
มีสติดีนะครับกับเพลงนี้
มาถึงเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท
สมาธิ พร้อม
เพลง พร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่เจ็ด
เพลง มาครับ
ย
ขอให้หมดอย่างน้อย
ผมขอให้คุณผู้ชม
หมดอย่างน้อย

ผมคิดว่านาย
อ้ายคงบ่ฮัก
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็
อนลืมกัน ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ
หล่อใจถลำลงตามคำมัน เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน
ตัวไปวันวัน หากมันบ่มีแม่นบ่
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึม พอใกล้สิลืม
อายกลับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้าหยอก
คึดฮอดฮู้บ่ ตัวให้คึดต่อ
จักหน่อยก็ลอยลาไกล แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง
ชอบหวานความหวังแล้ววางง่าย
อ้ายจดน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้
ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คืดฮอด
เฮ็ดหยัง ปรบมือให้ ปรบมือให้
รู้ล่ะคือแค่คุณพัชรีร้องเพลงนี้จบ คุณสุดยอดมากคุณสุดยอดมากด้วยความบีบคันอะไรต่าง
ผมขอยกนิ้วให้เลยแค่ร้องจบคุณเก่งมาก

ในใจของเขาลึกเนี่ยเขาอยากได้อะไร
หนูก็อยากถามพี่เหมือนกันแต่ทีนี้พี่ก็ตอบออกมาทุกครั้งเลยว่าอยากกลับไปอยู่กับลูก
เท่านั้นที่ต้องการ พี่คะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการที่จะได้อยู่กับลูกมันยากเย็นอะไรขนาดนี้พี่พัชรี ค่ะ
ถึงว่าสิทำไมมันยากจัง ลูกก็ลูกของเราเนอะ
อืมลูกก็ลูกของเรา

เหนื่อยจังเลยก็แค่อยากอยู่กับลูกเอง
มันก็ต้องมีสักวันเราคิดดีทำดี

ให้เป็นวันนี้

เพลงนี้ผู้แข่งขันของเราร้องไปแล้ว
เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณพัชรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่เจ็ด มูลค่าสองแสนบาท
คุณพัชรี ร้อง

พี่ พี่

เปล่าพี่ไหวนะ พี่ไหวนะคะ ไหวค่ะ
ไหวบอกนะคะ คุณพัชรี

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต